ทีนี้มาช่วยกันหน่อยค่ะมาช่วยปลอบใจปลอบขวัญหนูน้อย
ผู้หญิงวัยหกขวบหน่อยขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยจันเสน็จสันไรอย่าได้แพ้วพานนะลูกนะ
ถามว่าทำไมน้องวิ่งมาจากป่าย่าข้างทางค่ะ
กอดยายยายจ๋ายายจ๋าตัวเนี่ยสั่นเชียร์
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณโรสลินไอ้เมาไอ้หืนค่ะ
มันอุ้มน้องไปหวังจะข่มขืนน้องสุดท้ายน้องดิ้นหลุดมาได้นะคะ
ตำรวจสพเมืองบุรีรำต้องนำกำลังไปตรวจสอบ
หลังจากที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบ้านโคกเขาตำบลเสม็ด

ไอ้หื่นคนนี้ที่ชาวบ้านไปรวบตัวมาได้คุณผู้ชมฟังชื่อชัดๆนะคะชื่อว่าบุญชูขไหนรำอายุสี่สิบปีค่ะสอบถามเด็กหญิงเอนามสมมุติน้องเล่าบอกว่าขณะที่น้องกำลังเล่นอยู่หน้าบ้าน จู่ๆนายบุญ
ชัวร์ค่ะเข้ามาอุ้มเด็กไปดื้อแล้ววิ่งเอาตัวไปในป่าย่าข้างทางห่างจากบ้านไปสักประมาณสามสิบเมตร
จากนั้นก็ปิดปากน้องเลยไม่ให้น้องร้อง พยายามค่ะพยายามกระทำชำราวน้อง
แต่น้องไม่ยอมนะคะหนูน้อยวัยหกขวบเท่านั้นสู้ค่ะ
ฮึดสู้สู้แรงผู้ใหญ่วัยสี่สิบขวบและเป็นผู้ชายด้วย
พยายามดิ้นดิ้นดิ้นดิ้นจนหลุดนะคะวิ่งกลับมาหายายที่บ้าน
วิ่งมาด้วยอาการตัวสั่นนะคุณกอดยายยายจ๋ายายจ๋า ยายพยายามถามน้อง ค่ะค่ะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นยายเล่าบอกว่าช่วงนั้นเนี่ย
ยายกำลังนั่งกินมะม่วงจิ้มกับน้ำพริกกับเพื่อนบ้าน
ไม่ได้สังเกตหรอกนะคะว่าหลานไปไหนอย่างไร
สุดท้ายแล้วหลานหายตัวไปแล้วมาเจออีกทีคืออาการสั่นภาวะแบบนี้ค่ะ
กอดยายสอบถามไปสอบถามมาก็เลยรู้ว่าบุญชูเนี่ย
มันเป็นคนทำมันเป็นคนกระทำน้อง
ชาวบ้านก็เลยรีบค่ะไปรวบตัวบุญชูไว้ได้
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าบุญชูเนี่ย
ตอนที่ชาวบ้านไปรวบตัวมาได้กลิ่นเหล้ากลิ่นละมุดเนี่ยหึงใช่ไหม
น่าจะมาจากนี่แหละค่ะขาดสติก็เลยไปจับน้อง
กะว่าจะไปข่มขืนแต่ไม่สำเร็จนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนที่ไปรวบตัวมาได้กลิ่นเหล้ารุนแรงมาก
ก็เลยรวบตัวไปที่โรงพักเมืองบุรีรำแน่นอนนะคะ
ว่าจะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกับบุญชูคนนี้ค่ะ
อืมเมาเมาแล้วหื่น